บรรยากาศพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมคืนที่สอง

ยังมีบรรดาแฟนคลับแล้วก็คนรักคุณแตงโม
เดินทางไปร่วมไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากค่ะ

คุณผู้ชมได้เริ่มขึ้นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
พิธีการในคืนที่สองก็จะไม่ได้แตกต่างจากคืนแรกค่ะ
มีการกล่าวนามัศกาลพระเจ้า
และการนำร้องเพลงโดยคุณบีพีรพัฒน์
คุณแม่พนิดาขึ้นกล่าวชีวประวัติและไว้อาลัยค่ะ

และหนึ่งไฮไลท์ในช่วงพิธีนะคะ
ก็คือการขึ้นกล่าวอาลัยของคุณอ้วนรีเทิร์นค่ะ

ถึงความน่ารักสดใสแล้วก็ความเข้มแข็งของแตงโมนะคะ
บอกเล่าความประทับใจในช่วงก่อนวาระสุดท้ายของชีวิต

อ้วนเล่าให้ฟังว่าแตงโมโทรมาบอก
ว่าได้ใช้เงินจากแม่อ้วนมาเรียนหนังสือจนจบแล้ว
คือคุณแตงโมเรียกพี่อ้วนว่าแม่อ้วนนะคะ
ก็อยากให้แม่อ้วนมาร่วมงานรับปริญญา
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ไม่ได้เดินทางไปนะฮะ
อีกส่วนหนึ่งคือพี่อ้วนรีเทิร์นก็พูดถึงเรื่องความรัก
ของแตงโมกับคุณเบิร์ตเอาไว้อย่างซึ้งใจด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ แตงโมโทรมาขอบคุณทุกอย่างแม่อ้วน แม่อ้วนถามเขาบอกว่า ลูกเขยแม่เป็นยังไงบ้างแตงโมบอกว่า ตาหนวดเป็นคนน่ารักมากดูแลหนูทุกสิ่งทุกอย่าง มองข้ามเรื่องอะไรที่
ของหนูหมด คนนี้คือคนที่หนูจะฝากชีวิตไว้
วันนี้พี่อ้วนก็ ขอบอกเลยว่า

ถ้าย้อนเวลากลับไปได้

ครั้งนี้ทำให้ทุกคนได้รู้เลยว่า

ของคนทั่วประเทศใจจริงๆ
ขอพูดคำเดียวว่า
ลาก่อนลูกสาวของแม่ ขอบคุณทุกคนครับ ค่ะก็เป็นความในใจที่พี่อ้วนนี่นะคะก็คือเป็นคนหนึ่งที่สนิทสนมกับคุณแตงโมมาหลายต่อหลายปีแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์
สำคัญสำคัญหลาย ๆ อย่างในชีวิตของแตงโมนะคะส่วนบรรยากาศพิธีเมื่อคืนนี้ค่ะคนบันเทิงก็มาร่วมงานกันเยอะเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณ
วรนุชขวัญอุสามณี พิงกี้สาวิกา หยาดทิพย์ราชปาล เป้ยปานวาด ใบเฟิร์นพิมชนก พี่มดดำคชาภาค่ะ
ซึ่งหลายคนที่สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์นะคะบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะ
บอกว่าคิดถึงแตงโมอย่างที่สุดค่ะ
คือความทรงจำที่มีกับน้องโมกับแตงโม
ไม่ว่าจะทำงานด้วยกันเจอกันในทุกครั้งที่ได้เจอนะคะ
ก็จะอยู่ในความทรงจำของที่นู่น
ไม่รู้ว่าตอนนี้โมจะอยู่ที่ไหนค่ะ
ก็อยากให้โมมีความสุขมีรอยยิ้ม
แล้วเขาก็จะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปค่ะ
เป็นภาพความทรงจำดีค่ะ
ที่ว่าเราเจอกันทุกปีปีหนึ่งหลายครั้งมาตลอด
อย่างนี้ค่ะแล้วก็ ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาส่งเขา แบบนี้ค่ะ
ก็อยากพูดเป็นร้อยล้านคำพูดเนาะ
สิ่งที่เขากำลังจะทำให้โลกนี้
สิ่งที่เขาพยายามจะทำสร้าง
สร้างคุณค่าให้กับประเทศนี้ในลักษณะงานของเขา

เราเสียดาย พัฒนาธิดาเพื่อนเรา
ก็เหมือนกับคนอื่นทุกคนรู้สึกว่ามันเร็วไป
แล้วก็ มันเร็วจนแบบว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเร็วอย่างนั้นเนาะ

อย่างคุณพิงกี้เองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคน
ที่เป็นเพื่อนสนิทเรียนโรงเรียนเดียวกันมา

ต้องบอกว่าเป็นงานที่รวบรวม
คนรักแตงโมนิดาเอาไว้จริงนะคะ